เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เลยครับล่าสุดตีข่าวว่า
ได้รับการทาบทามจากสโมสรฮองอัญญาลาย

ทั้งการคว้าแชมป์วีลีกสองสมัยแล้วก็แชมป์เวียดนามซุปเปอร์คัพ

โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าฮองอัญญาลายกำลังเซ็นสัญญานะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะเดินทางไปที่เวียดนาม สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
แต่ก็ยังไม่รับคำตอบที่ชัดเจนแต่อย่างใดครับ